นี้กันหน่อยครับเป็นญาติกันแท้ๆติดเงินกัน
สองร้อยฮะ สองร้อยบาทเป็นหนี้ สองร้อยบาท สองร้อยบาทอา
ก็เลยไปทวงเงินว่าเมื่อไหร่จะจ่ายสองร้อย
ปรากฏว่าฝั่งที่ติดเงินเนี่ยก็ยังบ่ายเบี่ยงไม่ได้จ่ายเงิน
เขาก็เลยคว้ากันไกลฮะแทงฝั่งลูกหนี้ตายครับ
สองร้อยบาท เพราะเงินสองร้อยบาท
คุณผู้ชมครับเป็นญาติกันด้วยนะฮะ

เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาตำรวจสภเฉลิมพระเกียรติที่นครศรีธรรมราช
รับแจ้งว่ามีคนถูกแทงตาย ไปตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุ
เจอร่างของนายเขียวอายุสี่สิบเอ็ดปี
ในเขียวเนี่ยคือนายธวัชชัยมีบาดแผลถูกแทงด้วยกันไก่
โดนที่แผ่นหลัง ด้านขวานะครับเนี่ยฮะตรงจุดนี้ด้านขวาเนี่ยโดนไปหนึ่งแผล
พยายามจะส่งโรงพยาบาลแล้วแต่ปรากฏว่าไม่รอดครับ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะฮะผู้ตายนั่งคุยอยู่กับแม่
แม่ชื่อว่ายายเซียนยายเซียนอายุเจ็ดสิบสองคุยกันอยู่ในบ้าน
แม่ลูกคุยกันคนก่อเหตุชื่อว่านายดำรงศักดิ์หรือว่าในติ่ง
อายุสี่สิบเจ็ด ในติ่งเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนั่นแหละครับ
เดินมาหาแล้วมาทวงหนี้ติดเงินสองร้อยเมื่อไหร่จะจ่าย
เขียวเอาเงินมาจ่ายได้แล้วสองร้อย ทั้งคู่ทะเลาะกัน
ยายเซียนเนี่ยคือแม่ของผู้ตายต้องเข้ามาเป็นคนกลางในการห้าม
เพราะฝั่งหนึ่งก็ลูก แล้วอีกฝั่งหนึ่งที่มาทวงเงินนั่นหลานนะฮะ
โอ้โห คือฝั่งหนึ่งก็ลูกอีกฝั่งหนึ่งก็หลาน
ก็เป็นคนกลาง อืม ค่ะ คือเห็นใจทั้งคู่ ก็เลยมาช่วยห้ามแล้วก็ รับปากว่าเอาอย่างนี้ติ่ง
เดี๋ยวแม่จะคืนให้พรุ่งนี้นี่มันดึกแล้วพรุ่งนี้สองร้อยบาทเดี๋ยวแม่คืนให้
พอแม่รับปากแบบนี้ติ่งกำลังจะเดินออกไปจากบ้าน
แต่เหมือนอารมณ์ค้างหรือว่าโมโหมันยังไม่ได้ระบายออกหรือใดๆก็ยังไม่แน่ใจนะฮะ
คือเขาบอกว่าหัวร้อนเห็นได้ชัด ติ่งเดินย้อนกลับมาแล้วมารอบนี้เนี่ย
เห็นว่าเอากันไกลมาด้วย เอากันไกลไปแทงที่หลังของนายเขียว
ในเขียวสุดล้มลงไปแล้วก็สิ้นใจตาย ยังไม่ทันส่งโรงพยาบาลเลยครับ
ส่วนในติ่งคนก่อเหตุหนีหายไปในความมืดครับ
วันนี้นักข่าวของเราคุณเนเนติชาวลงพื้นที่ครับ
เพื่อตามหาความคืบหน้าของคดีและตัวของในติ่งคือคนนี้
คุณเนลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังที่เกิดเรื่องครับ
ก็คือบ้านของผู้ตายนั่นแหละ อยู่ติดกับถนนใหญ่เป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ
วันนี้ก็เป็นการเตรียมงานศพนะร่างของผู้ตายคือในเขียวเนี่ย
เอามาตั้งสวดอยู่ที่หน้าบ้านแล้วภายในบ้านเนี่ยนะครับ
พื้นที่มันจะเป็นโถงเล็กๆแม่ผู้ตายก็คือยายเซียนคนนี้
ทำความสะอาดรอยคราบเลือดอะไรต่างๆไปหมดแล้ว
เซียนบอกว่า เขียวลูกฉันกับติ่งคนที่เป็นมือฆ่าเนี่ย
เขาเป็นญาติกันนะอย่างที่บอก ติ่งนั่นหลานเขียวเนี่ยลูกอืม
และที่ผ่านมาสองคนนี้เขารักกันไหมครับแม่
เขาก็รักกันก็เป็นเหมือนญาติแต่บางทีเวลาเมาก็ทะเลาะกันอยู่บ่อย

ที่ผ่านมาไม่เคยลงไม้ลงมือนะฮะ
แล้วที่ลูกแม่ไปติดเงินสองร้อยเนี่ยตกลงแล้วมันยังไงครับแม่
แม่บอกว่าคือเอาจริงแม่ก็เพิ่งรู้แล้วแม่บอกว่าเดี๋ยวแม่จะจ่ายให้
แต่ว่าติ่งเขาไม่ยอมแล้วบวกกับว่า ติ่งน่าจะเมาด้วยครับ

ก็เลยคว้ากันไกลมาแทงตัวของนายเขียว
ลองฟังเสียงคุณยายเซียนครับ

จนกระทั่งติ่งคนก่อเหตุมาทวงคืน
เมาคว้ากันไกลแทงเขียวซึ่งเป็นญาติจนตาย
ถ้าไม่เมาก็รักกัน เมาเมื่อไหร่ตีกันทะเลาะกัน
เนี่ยฮะสายที่ผ่านมาญาติพาตัวผู้ก่อเหตุคือในติ่ง
เข้ามอบตัวกับตำรวจแล้วเรียบร้อยคนนี้ครับ
เดินทางไปที่โรงพักสภเฉลิมพระเกียรติที่นครศรีธรรมราช
แล้วคุณมิ้นคุณผู้ชมดูนะฮะจังหวะที่แม่ของผู้ตายคือยายเซียนเจอในติ่งเนี่ย อา
คือบางคนคิดว่าต้องเข้าไปตบหน้าหรือต้องเข้าไปด่า
มันเกิดภาพแบบนี้ครับคุณผู้ชม มันเกิดภาพว่าคือยายเซียนเนี่ย
เข้าไปกอดเลย เข้าไปกอดด้วยความเห็นใจ
คือมุมหนึ่งก็ลูกและอีกมุมหนึ่งก็หลาน
เซียนเข้าใจไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
แล้วก็บอกเลยว่าไม่น่าต้องมาฆ่ากันแบบนี้
ในขณะที่ตัวของในติ่งเองเนี่ยนะฮะก็บอกกับยายเซียน
ซึ่งก็เป็นญาติอะนะ บอกว่าผมไม่ได้มีเจตนาจะฆ่านะ
ทำไปเพราะว่าพลั้งมือจังหวะนั้นมันกอดรัดฟัดเหวี่ยงกัน

ยายเซียนนี่ใจกว้างมากขึ้นภาพวินโดคู่กับยายเซียนก็ได้ครับ
ยายเสี้ยนเนี่ยบอกเลยนะฮะบอกว่าไม่ติดใจเอาเรื่องเอาความทั้งสิ้น
โอ้โหคือเข้าไปกอดเพราะเข้าใจ
แล้วก็ให้อภัยกับเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ติดใจ

สูญเสียลูกไปทั้งคนนะฮะ โดยฝีมือของหลานนะฮะ อืม

นี่คือ หัวจิตหัวใจของคนเป็นแม่
ว่ากันไปตามกฎหมายก็แล้วกันยายเซียนบอกครับ

นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อตอนช่วงสายที่ผ่านมา
คุณเนของเราได้คุยกับในติ่งเพิ่มเติมเขาบอกว่าเอาจริงนะ
คุณผู้ชมเดินทางฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวคุณผู้ชมจะตกใจ
เรื่องราวทั้งหมดต้นเหตุมันมาจากตัวของในติ่งเองนั่นแหละครับ
เอ๊ะมันยังไง ติ่งเป็นคนติดเงินในเขียวก่อนสามร้อยบาท อ่า
ติ่งไปยืมเงินเขียวมาสามร้อยแล้วติดเงิน เขียวคือผู้ตายใช่ไหมฮะ ค่ะ
วันที่มีเงินจะเอาไปคืนมันมีแบงค์ใหญ่คือแบงค์ห้าร้อย อ้อ
เขียวเอามาคืนแล้วนะสามร้อยแต่นี่เป็นแบงค์ห้าร้อยทอนมาสองร้อยก็แล้วกัน
เขียวบอกเออไม่มีทอนอะเดี๋ยวค่อยทอนคืนให้วันหลังได้ไหม
บอกว่าเดี๋ยวคืนให้ คือสรุปจริงคือเขียวไม่ได้ไปยืมเงินติ่งนะ
ติ่งเป็นฝ่ายเริ่มยืมเงินก่อน แต่ติ่งดันมีแบงค์ใหญ่กว่า
แล้วพอเขียวไม่ได้ทอนเงินสองร้อยก็เลยไปทวงพอทวงแล้วไม่ได้ก็เลยเกิดเรื่อง
แล้วสุดท้ายเขียวที่ให้ยืมเงินไปตอนแรกต้องมาตายแบบน่าอนาถครับ
ในติ่งย้ำครับไม่ได้ตั้งใจฆ่าแต่ว่าตอนนั้นมันเป็นจังหวะชุลมุนจริงๆ
แล้วต่อสู้กันในติ่งอ้างว่าผู้ตายก็เอาท่อนเหล็กทำท่าจะตีเขา
ก็เลยยกมือป้องกันตัวแล้วจังหวะนั้นคือเหวี่ยงมือเขาบอกว่าเหวี่ยงมือฮะ

นอนอยู่ที่บ้านญาติจนกระทั่งญาติเนี่ยพาเข้ามอบตัว
เขาบอกว่าอย่างนี้นะฮะ เขาไม่ได้คิดค่าเขียวอย่างแน่นอน
และนี่คือคำยืนยันฟังจากปากของในติ่งฮะ
นี่นะคือก็เล็กกัน ที่ผมถึงว่าผมรับ แล้วก็ถึงกับกอดรัดขวัดเวียงกันกับกับผมตื่นใจอยู่กันเนอะแต่ไปดูว่าไป เท่งเขาจังหวะไหนกัน จังหวะ ขวัดกันมันล้มกันนะก็ ก่อนเล็กใช่ไหมคะ อืม อืม พี่กำ อืมแต่ว่าเขาหลงได้มาเนี่ยพี่กำลังจะบอกว่าเราไม่ได้เจตนา อืมครับผม ครับผม คือไม่ได้เจตนาอะไรกันคือว่าหมอบตัวดีว่า ผมไม่ได้ตั้งใจฆ่าอะไรกันคือ คือปวดรัดขวัดเวียงมันล้มผมก็ไม่รู้ ครับ
เบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าโดยเจตนาไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับ
มีพิธีเผาพฤหัสที่จะถึงนี้ ยี่สิบ ตุลาคม
คนบอกว่าสงสารมากที่สุดก็คือยายเซียน
เสียทั้งลูกเสียทั้งหลานลูกตายหลานติดคุก
และต้นเหตุคือเพราะความเมาฮะ